อุบลราชธานีเดี๋ยวผมให้สาวอุบลเชิญชวนกันเองดีกว่า
ความงดงามของขบวนแห่เทียนเมื่อวานนี้เป็นยังไง
เมื่อวานนี้นะคะขบวนของหลายวัดนะคะ
อกจากความสวยงามของต้นเทียนทั้งประเภทแกะสลักและติดพิมพ์แล้ว
ขบวนนางรำก็ได้รับความสนใจเหมือนกัน
และทีนี้ช่วงที่เขาแห่เสร็จแล้วเขายังไม่ตัดสินเลยนะ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราลุ้นกันตอนนี้ก็คือ
ใครจะได้เป็นแชมป์ระหว่างแกะสลักกับติดพิมพ์สองประเภทนี้

ถามความภูมิใจหน่อยคุณเป็นไงบ้างเป็นชาวอุบลภูมิใจงานระดับโลกไหม

เพราะว่าเวลาที่เราเห็นเราจะรู้สึกทราบซึ้งใน
ในลักษณะของวัฒนธรรมของเรา
มันเป็นการร่วมมือร่วมใจกันของคนในชุมชน
แล้วก็ฝีมือของการแกะสลักด้วย
คุณนึกภาพเทียนต้นใหญ่และแกะสลักด้วยมือ
และสัดส่วนของใบหน้าไม่ว่าจะเป็นเทพหรือว่าพระพุทธรูป
ซึ่งอยู่ในขบวนต้องได้สัดส่วน
ถ้าผิดหลอมใหม่แกะใหม่
ผมเห็นแววตาความภูมิใจอยู่ในตาของคุณเลย
งั้นให้คุณเชิญชวนเป็นภาษาอีสานหน่อยรับชมข่าวนี้กันหน่อยฮะ
หมู่ว่านนี่เด้อค่ะหมู่ว่านนี่ก็มีงานแห่เทียนเข้าพรรษาเนาะ
เขาก็มีแห่ไปเบิร์ตมือ
ยามแลงเขาประกาศเขาสิประกาศผลแล้ว อ่าฮะ

วัดใดขบวนใดสิได้แซ่มด้วยค่ะ
ไปฟังกันนะคะรวมถึงบรรยากาศเมื่อวานที่ผ่านมาด้วยค่ะ
งดงามส่ำใดติดตามจากน้องวัชรีดวงใสค่ะ ต้นเทียนพรรษาจากวัดพระธาตุหนองบัว แสดงเรื่องราวของพระเจ้าเนมิราชชาดก ชาดกที่สี่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนยอดเป็นเรื่องราวของพระมหา
ชนก ตอนที่นางเมขลาอุ้มพระมหาชนกขึ้นจากน้ำ เปรียบเสมือนเทียนพรรษาที่ช่างได้ร่วมกันแกะสลัก ฝึกฝนจนชำนาญ โดยต้องใช้ความพยายามและความพิถีพิถันเป็นอย่างมาก
ทำให้สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศต้นเทียนประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ไปครอง
ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือวัดผาสุการาม
และรองชนะเลิศอันดับสองคืออำเภอเดชอุดม
ส่วนต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่ชนะเลิศคือวัดแจ้ง
เรื่องราวของต้นเทียนด้านหน้าเป็นเรื่องของพระเตมีชาดก
เป็นชาติแรกในทศชาติชาดกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ด้านหลังเทียนเป็นเรื่องราวครั้งพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระพุทธมารดา
ส่วนต้นเทียนเป็นเรื่องราวของพระอินทร์ทรงช้างเอราวัน
และนับว่าปีนี้เป็นปีแรกที่วัดแจ้งได้คว้ารางวัลชนะเลิศประเภทนี้
โดยช่างที่นี่ส่วนใหญ่เป็นอาสาสมัครมารวมกลุ่มกันทำโดยได้รวมตัวกันมานานหลายปี
พัฒนาฝีมือมาเรื่อยจนสามารถคว้ารางวัลไปครอบครอง
ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งคือวัดศรีประดู่และวัดบุรพาตามลำดับค่ะ
ส่วนพิธีเปิดขบวนแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ยิ่งใหญ่ตระการตา
ปีนี้นำเสนอเรื่องราวทศชาติชาดกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ก่อนจะมาประสูติเป็นเจ้าชายสิทธะและตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าศาสดาเอกของโลก
โดยมีกลุ่มขบวนเทียนขนาดกลางชุดแรก สิบเอ็ด ขบวน มีทั้งประเภทติดพิมพ์และแกะสลัก
จากนั้นก็มีขบวนเทียนขนาดใหญ่ขนาดเล็กสลับกันไปกับการแสดงฟ้อนรำ
มีนักแสดงรวมทั้งหมดกว่า หนึ่งพัน คน ล้วนเป็นลูกหลานของชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ส่วนเทียนแกะสลักขนาดใหญ่ปีนี้มีเจ็ดขบวน แต่ละขบวนก็นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเป็นหลัก
ส่วนเทียนพรรษาขนาดใหญ่ประเภทติดพิมพ์ที่วิจิตรงดงามมีห้าขบวน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
ยังมีเทียนโบราณ ห้า ขบวน และเทียนพรรษาขนาดเล็ก สิบเจ็ด ขบวน รวมทั้งหมดประมาณ ห้าสิบ ขบวน
เทียนพรรษาและงานแห่เทียนพรรษาเป็นสัญลักษณ์ที่ผูกพันกับชีวิตวัฒนธรรมของชาวจังหวัดอุบลราชธานี
แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนอีสานและสัญลักษณ์ที่ส่งผลต่อคุณค่าทางจิตใจ
เพราะเทียนไม่เพียงแต่ให้แสงสว่าง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความสว่างไสวความเจริญรุ่งเรือง
ซึ่งประเพณีแห่เทียนพรรษาก็เป็นสิ่งหนึ่งที่กลุ่มคนในสังคมคิดขึ้น
เพื่อตอบสนองความต้องการทางด้านจิตใจและสัญลักษณ์แทนความเชื่อในทางพระพุทธศาสนา
และยังมีหน้าที่ในการสร้างความสามัคคีของคนในชุมชน เสริมสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการจัดงานประเพณีแห่เทียนทุกปี